ไปดูด้านผู้การกองปราบบ้าง

ใช่ไม่ได้อยู่บ้านเพราะว่าเดินสาย

จะไม่มีการนำหมายเรียกไปยื่นต่อหน้านะคะ
จะเป็นการดำเนินการตามขั้นตอน

แล้วถ้าเกิดว่าไม่มาเนี่ยก็จะ
มีการออกหมายเรียกครั้งที่สองต่อไป

พูดถึงกรณีนี้ล่ะค่ะแล้วก็บอกว่า
เรื่องนี้เป็นสิทธิ์ของนายแผน

ตำรวจกองปราบไม่ใช่คู่กรณี
ตอนนี้ไม่รู้สึกหนักใจเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตำรวจทุกนายก็ทำหน้าที่ตามกรอบตามระเบียบของกฎหมายแล้วก็ยืนยันด้วยค่ะว่าตำรวจจะไม่มีการนำหมายเรียกไปแสดง
หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าในแผนจะเดินทางไปยื่นหนังสือ

เพราะว่าไม่อยากให้มองว่าเป็นการคุกคาม
แต่ก็มีการสั่งการให้พนักงานสอบสวนพิจารณาออกหมายเรียกครั้งที่

ถ้าเกิดส่งหมายเรียกครั้งที่สองไป
แล้วในแผนยังไม่มาพบพนักงานสอบสวนตามวันที่กำหนด
ก็จะต้องมีการทำหนังสือชี้แจงกลับมา
ถ้าเกิดไม่ทำหนังสือชี้แจงกลับมา

ก็หมายเรียกครั้งแรกเรียกไปแล้วเขาไม่ได้มา
หรือก็ไม่ได้แจ้งเหตุขัดข้องเราก็จะออกหมายเรียกครั้งที่
ตอนนี้หมายเรียกเนี่ยฮะเราระบุเส้นเส้น
หมายความว่าจะต้องมารายงานตัวหรือมาตามหมายเรียกในวันที่เท่าไหร่
ในหมายเรียกเรากำหนดวันเวลาสถานที่อยู่แล้วครับ
ว่าต้องมาพบเมื่อไหร่เวลาอะไรสถานที่ไหน
เรากำหนดไว้ว่าเป็นในวันที่เท่าไหร่นะตามหมายเรียกฉบับล่าสุดเนี่ย เดี๋ยว
ครั้งที่สองจะให้มาพบที่ไหนเมื่อไหร่นะครับ อย่างนี้ถ้าเกิดเขาอ้างว่าเขาไม่ได้รับหมาย
คือกฎหมายเขาเขากำหนดไว้ชัดเจนนะครับ
ไปแล้วไม่เจอเนี่ยต้องต้องทำอะไรหนึ่งสองสาม

ทุกสิ่งนะครับมันรู้อยู่กับใจตัวเอง
ครับ มีอะไรจะฝากถึงคนที่อยู่เบื้องหลังในแผนไหมครับ

ผู้การยอมรับว่ามีเบื้องหลังการออกมาล้อมที่ต่างๆในแผนนะ

เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกย้ายเข้ามาในกรุงเทพด้วยหรือเปล่า ตรวจสอบ

และตอนนี้นะคะตำรวจกองปราบรามก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
บุคคลที่อยู่เบื้องหลังที่สนับสนุนให้ในแผนเนี่ย
ออกมาร้องเรียนตามหน่วยงานต่างนะคะ ครับ